ดูเรื่องของการแก้ปัญหาบุกรุกป่านะคะ ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้เดินหน้าสำรวจข้อมูลการใช้พื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
จากนั้นก็จะทำเป็นแผนที่ขึ้นมาในการใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลง
จัดสรรพื้นที่ดินทำกินแยกออกจากพื้นที่ป่าสงวน
เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันการเข้าไปบุกรุกป่านะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธวระค่ะ
สิทธิในที่ดินทำกินของประชาชนเนี่ยมันบ่มี
มันบ่มีการรองรับนะครับ ทำให้มีการ ควบคุมการบุกรุกบ่ได้
ภาพจากมุมสูงสะท้อนให้เห็นแนวเขาหัวโล้น
ผลของการขยายพื้นที่ทำกินของเกษตรกร
ในเขตอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างชัดเจน
โดยเฉพาะตำบลแม่นาจรซึ่งพบว่ามีการปลูกข้าวโพด
บุกรุกพื้นที่ป่ามากที่สุด
ต่างจากเมื่อสิบปีก่อนที่เคยเป็นป่าต้นน้ำอุดมสมบูรณ์
ตัวแทนมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนยอมรับว่า
ปัญหาของอำเภอแม่แจ่มคือชาวบ้านส่วนใหญ่
ยังขาดสิทธิในที่ดินทำกิน
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการขยายพื้นที่ทางการเกษตร
และยากต่อการควบคุมการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
รัฐต้องสำรวจ ข้อมูลการถือครองที่ดินของทุกหมู่บ้าน
แล้วก็ จัดผังในเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ว่า
อันนี้มันต้องเป็นการเกษตรแบบเอนะครับ
พื้นที่ความลาดชันแบบสูงก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำข้อมูลขอบเขต พื้นที่ของของแต่ละหมู่บ้านเนี่ย
ให้มันชัดเนี่ยจะเป็นแนวทางการข้อมูลที่จะทำให้เกิดพัง

เริ่มเข้ามาในพื้นที่แม่แจ่มตั้งแต่ปี สองพัน
เกษตรกรกว่าร้อยละแปดสิบยึดอาชีพหลักปลูกข้าวโพด
แม้พื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์จะมีเพียง สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบห้า ไร่
แต่กลับพบการบุกรุกพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์
มากกว่า สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน ไร่

กำลังสะท้อนปัญหาการเข้ามาบุกรุกแผ้วถาง
ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งถ้าหากยังไม่มีการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างชัดเจน
อาจจะส่งผลกระทบต่อป่าต้นน้ำในอนาคต
นายวิทยาครองทรัพย์อดีตรองประธานหอการค้า

การเข้ามาส่งเสริมของหน่วยงานภาครัฐ

ทำให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชเชิงเดี่ยวมากขึ้น
เฉพาะอำเภอแม่แจ่มกินพื้นที่ป่าไปมากกว่า สองแสนไร่

งวนทั้งหลายเนี่ยส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นป่าอนุรักษ์

การลุกคืบเข้าไปเนี่ยบางทีก็ไม่ได้มีการกำหนดทิศทาง
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยป่าต้นน้ำถูกทำลายไปเยอะมาก
ทำให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับนอกจากความแห้งแล้งโดยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ก็คือการทำป่าต้นทำให้ป่าต้นน้ำเสียหาย
ทำให้ปัจจุบันเนี่ยน้ำไหลเข้าสู่แม่น้ำหลักของทางเชียงใหม่
เช่นแม่น้ำปิงเนี่ยก็น้อยลงไปมากเลยครับเป็นวิกฤตจริงๆ
ข้อตกลงร่วมกันของชาวบ้านและหน่วยงานภาครัฐ
สัญญาว่าภายใน ห้า ปีจะยุติการบุกรุกปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ภายใต้ข้อกำหนดแม่แจ่มโมเดล เจ็ด ยุทธศาสตร์
หนึ่งในนั้นคือการจัดทำข้อมูลแผนที่ใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลง
จัดสรรพื้นที่ทำกินออกจากพื้นที่ป่าสงวน

โดยนำภาพถ่ายทางอากาศปี สองพัน
สร้างข้อตกลงร่วมกันกับชาวบ้าน
เพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการพื้นที่ป่าอย่างยั่งยืน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน